อันนี้ก็โอ้โหก็น่าหนักใจไม่แพ้กันคุณผู้ชม
มหกหน้าตาดีนะฮะเขาเคยก่อเหตุมาแล้วครั้งหนึ่ง

แล้วบ้านเขาก็เป็นบ้านที่มีฐานะอยู่แล้ว
นะฮะเหตุผลที่เขาทำเขาครั้งนั้นเขาบอกว่า
เขาต้องการนำเงินไปซื้อคอร์สเสริมความงาม

ไปทำที่บางแคร์บอกว่าทำคอร์สแรกไปคอร์สแรกไปแล้วเนี่ย

ก็เลยไปฉกทองอีกต้องการไปซื้อคอร์สเพิ่มอีก

อันนี้เด็กผู้ชายมหกแต่เขาชอบเรื่องของ
รักสวยรักงามลักษณะเหมือนจะตุ้งติ้งนิดนึงแหละนะฮะ
เขาชอบเรื่องของการทำใบหน้าให้เขาดูดีนะครับ
อันนี้เป็นภาพวงจรปิดของร้านทอง
เยาวราชกรุงเทพซึ่งอยู่ที่บริเวณบันไดเลื่อนชั้นหนึ่ง
ของห้างแถวบางแคร์
บันทึกภาพเหตุการณ์นักเรียนชายคนนี้
มหกอายุสิบเจ็ดปีหน้าตาดีลักษณะแต่งตัวดี
เดินเข้าไปหน้าตู้สวมแว่นตาดำ

เพื่อขอดูสร้อยเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนักห้าบาท

พนักงานร้านก็หยิบไปให้กับนักเรียนคนนี้
เลือกซื้อเอาให้ถูกใจแล้วก็ใส่ไปที่ข้อมือ
ดูซิลองใส่เป็นยังไง
สักพักหนึ่งอ้าวหนีออกไปเลยฮะวิ่งไปเลย

นี่ฮะนี่จังหวะนี้คือใส่ไปแล้วนะนะฮะ
แต่นักเรียนชายชั้นมหกคนนี้ผู้ก่อเหตุ
คุณผู้ชมแน่นอนเจ้าของร้านพนักงานเขาก็ตะโกนเนอะ
เขาก็ให้รปภช่วยกันไล่จับ

ต้อนก่อนจะไปจนมุมที่ลานจอดรถ
ถูกตำรวจจับแล้วก็พร้อมของกลางนะฮะ
พร้อมกับสร้อยข้อมือน้ำหนักห้าบาทหนึ่งเส้น
ห้า บาทอีกหนึ่งเส้นที่นักเรียนชายคนนี้นำติดตัวมาด้วย

ทางด้านของนางสาวสุจิตราแสงจันทร์อายุ ยี่สิบห้า ปี
พนักงานของร้านทองเล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่เด็กคนนี้ วิ่งหลบหนีอยู่ในห้างเนี่ย
เขามีการนำสร้อยข้อมือที่เป็นของปลอมโยนทิ้งระหว่างทางด้วย
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจว่าโยนไว้ให้แล้วของกลางอยู่นี่จะได้ไม่ต้องจับตัวเขา
คือเหมือนว่าเขามีการเตรียมมาแล้วว่าเขาจะทำอะไร

ด้านตำรวจโรงพักหลัก๒พอทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นนักเรียนชั้นมหก
มีบุคลิกหน้าตาลักษณะตุ้งติ้งคนเดิมที่เคยก่อเหตุมาแล้วในห้างมาบุญครองเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
ผู้ปกครองคราวนั้นผู้ปกครองต้องพาไปมอบตัวเอง
แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายเอง

เพราะว่าต้องการนำเงินไปซื้อคอร์สเสริมความงามเพิ่ม
เพราะว่าการชิงทองครั้งแรกซื้อคอร์สไปราคา เจ็ดหมื่น บาทไปแล้ว
ยังไม่พอใจกับความงามที่ได้รับมา
ก็เลยไปจองคอร์สเพิ่มอีกราคา เจ็ดหมื่น บาทเท่ากับครั้งแรก

แล้วก็มีการเตรียมซื้อทองปลอมน้ำหนักแบบเดียวกันเท่ากันเพื่อใช้สับเปลี่ยน

แล้วก็โยนทองปลอมลวงว่าคืนของกลางให้แล้วนะครับ
ส่วนการพูดคุยกับแม่ของเด็กคนนี้บอกว่า

ส่งเสียให้เรียนหนังสือโรงเรียนเอกชนชื่อดังย่านฝั่งทน

อยากให้ลูกกลับตัวกลับใจเป็นคนดี
แล้วก็ไม่น่าจะทำแบบนี้เพียงแค่ต้องการไปซื้อคอร์สเสริมความงาม

ส่งให้เรียนแล้วอะไรก็แล้วแต่ก็ยังทำแบบนี้เป็นครั้งที่สอง
เพราะเรื่องของการเสริมความงาม
คือจริงอันนี้บางทีก็ต้องจริงปรึกษาจิตแพทย์อะไรแบบนี้ได้
คือมันไม่ใช่อาการของคนเป็นบ้านะคะที่ต้องไปหาจิตแพทย์
แต่ว่าบางทีเนี่ยลึกแล้วเขาอาจจะมีอะไรในใจ มีปม
อาจจะมีเหตุผลอื่นที่เขาทำแบบนี้ก็ได้
คือบางทีมันต้องพูดคุยกันให้เวลากันมากกว่านี้
ก็ต้องลองค่อยช่วยกันแก้ไขกันไปนะคะ